พูดเรื่องออกกำลังกายดูแลสุขภาพต้องนึกถึงสาวคนนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าไปสร้างชื่อเสียงเชิดหน้าชูตาให้กับสาวไทยเลย

ไม่ใช่ดิฉันค่ะสวยสู้เขาก็ไม่ได้

คนนี้ชื่อน้องตะวันจิรัชยาเกรดคงนะคะนางแบบสาวไทยผมสั้นสุดชิคเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ
อายุ ยี่สิบ ปีเองคุณผู้ชมไปพังงาดบนเวทีโลกค่ะระดับอินเตอร์

เป็นสาวไทยที่คนที่สองนะคุณผู้ชมที่เป็นแชมป์จากรายการนี้ต่อจากรุ่นพี่เจสสิก้าอมรดิตกุลดิลกนะคะ

เคยคว้าแชมป์มาครองได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
ล่าสุดค่ะเธอก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
หลังจากที่เธอเนี่ยเบียดเอาชนะสาวจากหลายประเทศในเอเชียจริง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวท็อปเนี่ยเขาบอกว่าจากจีนก็ท็อปเหมือนกัน

แล้วก็ก้าวมาสู่เส้นทางนางแบบมืออาชีพ
รวมไปถึงได้รับเกียรติให้ขึ้นปกนิตยสารแฟชั่น

และไม่พอค่ะได้เซ็นสัญญากับโมเดลลิ่งที่กรุงลอนดอนอีกด้วยค่ะ
สำหรับตะวันมันยิ่งใหญ่มากที่ที่ได้มาคือ
เราไม่ได้มาเราไม่ได้มาง่าย
คือตอนนั้นตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ
คือตอนนั้นรู้สึกว่าเราอยากขอบคุณทุกคน

ผมสั้นนี่ส่งผลมากเลยนะคะ
เพราะว่าเวลาผมยาวเนี่ยเราต้องคอยห่วงผม
เวลาโพสต์หรือว่าเวลาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่
อันนี้เหมือนเราไม่ต้องทำอะไรมากเราก็แค่แบบไม่ต้องสนใจผมอะค่ะ
คือเรารู้สึกว่าผมสั้นส่งเรา
มีไปไปสตอมค่ะของที่ลอนดอน
ก็ต้องเรียนตอนนี้ก็เรียนรู้หลายอย่าง
ทักษะอะไรหลายอย่างก็ต้องเรียนรู้เพิ่ม
โอกาสมาถึงแล้วตะวันก็แบบอยากทำให้ดีที่สุด

ทำให้พี่ทุกคนที่ช่วยเหลือตะวันภูมิใจในตัวตะวัน
แล้วก็ดีใจมากที่แฟนชาวไทยชอบแล้วก็เชียร์ตะวัน
ก็ฝากติดตามผลงานของตะวันด้วยนะคะ

แล้วก็รอติดตามนะคะว่าจะมีอะไรมาอีก
โอ้จะบอกว่านะคุณ

คือสิ่งที่ฉันจะบอกเนี่ยเข้ากับสิ่งที่เชอรี่กำลังทำ

ต้องเก๋และมีสไตล์ด้วยนะคะ

เป็นสาวไทยที่สุดยอดมากจริงนะคุณผู้ชมแต่ก่อนหน้านี้หลายคนบอก
หน้าไม่คุ้นเลยก่อนหน้านี้เธอผมยาวตอนเข้าในรายการแรก

แต่ดูแล้วคือเท่าที่สังเกตนางแบบไทยที่ไปดังในเวทีโลก
ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์คือมีความเป็นไทยอยู่ในใบหน้าด้วยนะ
แล้วก็จะมีสไตล์แล้วก็จะมีความเก๋แบบนี้แหละ

ไม่ใช่ไม่ใช่อยากเก๋บ้างขออะไรเบอร์ศูนย์

มาอ่านข่าววันจันทร์วันอังคารนี้ผมโล้นมาเลยคุณผู้ชม
นึกว่าอ่านข่าวกีฬานึกว่าเป็นผู้ชาย อยากจะกิน